ก่อนทำศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก สองพันยี่สิบ

มีความเป็นไปได้ว่าจะเตะกันที่สนามฟุตบอล
ภายในมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตครับ

ความร่วมมือพัฒนากีฬาฟุตบอลของประเทศ
ในประเด็นสนามแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก
เกมเย่าของทีมชาติไทยนัดที่สองนะครับ
ซึ่งจะเจอกับสหรัฐอารับเอมิเลสในวันที่ สิบห้า ตุลาคม
ขณะนี้สมคมกีฬาฟุตบอลได้ประสานไปยังจังหวัดสงขลา
ถึงความพร้อมของสนามตินสุรานนท์

เพื่อรองรับการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์เอเชีย
รุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี และไม่น่าจะเสร็จทันนะครับ

ที่สนามธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตอีกครั้งหนึ่ง
นอกจากนี้นะครับนายกรวียังได้กล่าวถึง
รูปแบบการทำงานของอากิระนิชิโนกุญสือทีมชาติไทยคนใหม่

ซึ่งสื่อมวลชนของไทยคงไม่คุ้นชิน
เนื่องจากเจ้าตัวไม่ต้องการให้ข้อมูลข่าวสารของทีม
ว่าจะเป็นเรื่องของการฝึกซ้อมรายชื่อนักเตะ
รวมถึงสถานที่เก็บตัวและการอุ่นเครื่อง

นับเป็นปัญหาการนำเสนอข่าวของสื่อไทยเป็นอย่างมาก
แต่คงต้องเคารพสิทธิ์ในตัวกุญสือรายนี้นะครับ